จับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะฮะ
เหตุจากการที่ผู้ชายคนหนึ่งทำทีทำท่า
ไปขอซื้อที่ร้านขายกาแฟ

กระชากสร้อยจากคอแม่ค้า

แต่ท้ายที่สุดแล้วผู้ชายรายนี้ถูกตำรวจจับกลุ่มได้นะครับ
ยิงนะ ยิงยิงนะ อยู่ไหน ลงมาดิ ลงมาลงมาลงมาลงมา เอาใส่กุญแจใส่
แจใส่แจเอาใส่แจทำอะไรมาทำอะไร ไม่ทำไม่ทำไม่ทำใส่แจ ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
จบ จบจบจบแค่นั้นแหละให้หลังให้

โอเคโอเคโอเค โอเค

นี่แหละฮะจะหนีไปไหนรอดล่ะคุณ

แต่สุดท้ายตำรวจก็ไม่ไม่รอดนะคะ

ก็ต้องปีนกลับลงมาตำรวจควบคุมตัวไว้ได้นะฮะ
เพราะตำรวจสพบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายมาโนธอุบลประเสริฐ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มนั้นนะครับ
นายมาโนธอยู่ในอาการคล้ายคนเมาคุณ
และพยายามปีนหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้าน

ย้อนเหตุการณ์ก่อนการถูกจับกลุ่ม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองวันก่อนนะคุณ
คือนายมาโนธทำทีทำท่าเป็นลูกค้าร้านกาแฟ
ที่ตั้งอยู่ริมถนนสายหนองตามื่น

ตัวนายมาโนธทำทีทำท่ามาขอซื้อกาแฟนะฮะ
แล้วก็มีแม่ค้าคนหนึ่งก็กำลังชงกาแฟให้
แต่ในขณะนั้นคุณแม่ค้าหันหลัง

แม่ค้าใจเด็ดพยายามที่จะดึงสร้อยคืน
เธอถูกผลักจนหัวทิ่มอยู่ข้างถังเก็บน้ำแข็ง
ยังลุกไปเพื่อที่จะไปตามกระชากคนร้าย
กระชากตัวคนร้ายแล้วพยายามกระชากสร้อยคืนกลับมาให้ได้

เห็นแล้วคนร้ายไปคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้ว

คนร้ายถีบเธอถีบเข้ายอดหน้าอกเลยคุณ
แล้วเธอก็พยายามขวางรถจักรยานยนต์นั้นไว้
เธอบาดเจ็บนะคุณนะ บาดเจ็บและสามารถดึงสร้อยกลับมาได้
ใจเด็ดไหมล่ะ แต่ทีนี้ครับ ตัวพระเครื่องเนี่ยหายไป
เธอก็เลยบอกว่าโอ้โหโจรเนี่ยมันคงเอาพระเครื่องไปแล้ว
แต่สร้อยเนี่ยฉันเอากลับคืนมาได้และฉันก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ผู้ที่รับบาดเจ็บคนนี้ก็คือนางสาวพัทรวดีนะฮะ
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายกาแฟอยู่ริมถนนสายหนองตำหมื่นหนองพวาแห่งนี้นะครับ
แล้วก็คนร้ายหลบหนีไปเธอก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้าจับกลุ่มตัวนะครับ
ตำรวจจับกลุ่มตัวของนายมาโนธได้แล้วเมื่อคืนนี้
นำตัวมาทำแผนที่จุดเกิดเหตุคือที่หน้าร้านกาแฟแห่งนี้
นายมาโนธนะฮะก็กล่าวขอโทษเจ้าของร้านกาแฟ
คือขอโทษนางสาวพัทรวดีและสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
เพราะว่านางสาวพัทรวดีถามไปบอกว่าทำไมทำแบบนี้
เขาบอกเขาคิดน้อยไป นะเขาคิดน้อยไป นางสาวภัทราวดีก็ถาม
ก็เห็นมีลูกมีเต้าด้วยไม่ใช่เหรอทำแบบนี้ไม่คิดถึงลูกเต้าเลยเหรอ
เขาบอกเขาขอโทษนะครับและจะไม่ทำอีก
ส่วนถามว่าพระเครื่องเนี่ยเขาได้ไปไหมสรุปเขาไม่ได้อะไรไปเลยนะคุณนะ
เพราะพระเครื่องตกหล่นอยู่แถวร้านกาแฟแห่งนี้
และทางเจ้าของร้านก็สามารถเก็บพระเครื่องมาได้
แล้วก็สร้อยคอทองคำก็ยังอยู่ติดมือที่เจ้าของร้านอยู่
สรุปผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป
แต่ถามว่าต้องถูกควบคุมตัวไหมถูกสิครับ
เพราะถือว่าความผิดนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว
คือถ้าเกิดความผิดสำเร็จแล้วต่อให้ได้ทรัพย์สินไปก็

ใช่ฮะตำรวจสพบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เขาก็เลยควบคุมตัวนะฮะไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ ค่ะ